ผมต้องบอกอย่างนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ

ให้อำนาจกับพลังที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
มากกว่าพลังที่มาจากการเลือกตั้ง
อำนาจของคนที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
เยอะกว่ามีศักดิ์มีสีเยอะกว่า
อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งในรัฐมนูญฉบับนี้
นี่คือความไม่เป็นประชาธิปไตยของมัน
เมื่อพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ ก็ต้องบอกว่า

เนื้อหาและกระบวนการมีปัญหาทั้งหมด

ผมบอกว่าแล้วกลุ่มคนที่รณรงค์ให้ไม่รับ การไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้และที่ติดคุกล่ะครับ
คุณอธิบายยังไงนะเรื่องเนี้ย ที่มาก็ไม่โปร่งใสแล้ว
คุณโหวรณรงค์ให้ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณอยู่ในคุก ปัจจุบันมีคดีติดตัวเยอะแยะไปหมด
ยังไม่นับว่าหลายพื้นที่ อยู่ภายใต้ กฎอัยการศึกนะครับ
วันที่รณรงค์เรื่องเอ่อไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนี่คือเรื่องที่มา
ในเรื่องกระบวนการเขียนเอง นะครับ
เขียนเองร่างเองผ่านเองบังคับใช้เอง
มองเห็นช่องทางที่นำไปสู่การสืบทอดอำนาจชัดเจน
นี่คือกระบวนการ ไม่มีส่วนร่วมของประชาชนเลย
เขียนเองทั้งหมดเลย แล้วก็ให้ผลประโยชน์กับตัวเองแบบที่เป็นอยู่
สุดท้ายเนื้อหาไม่ใช่แค่สวนะครับ

อย่างเช่นคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติ

คุณอุตมะก็เป็นกรรมการในนั้นอยู่

มีอำนาจที่จะชี้ว่ารัฐบาล
ไหนไม่ทำตามยุทธศาสตร์แห่งชาติแล้วส่งเรื่องไปที่ปปช.

นะครับแล้วให้ปปชตัดสิน
ปปชไม่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์แห่งชาตินะครับ
ปปชนี่นาฬิกายังหาไม่เจอเลย อืม

แล้วก็ต้องบอกว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะครับ ค่ะ
มีแต่ฝ่ายความมั่นคงผบทุกเหล่าทัพ
อยู่ในคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติหมด
แต่งตั้งเอาพวกพ้องตัวเองเข้ามา

แล้วมีอำนาจเหนือกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
นี่คือชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาแต่ที่มา
เนื้อหาและกระบวนการ

ใครที่มองไม่ออกว่ารัฐมนูลฉบับนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย
ไม่ใช่นักประชาธิปไตยที่แท้จริงหรอกครับ
ไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา
ระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นใหญ่